คุณผู้ชมคะเหตุการณ์ที่คนร้ายก่อเหตุแบบอุกอาจมากเลยนะคะ
ริมถนนหน้าร้านอาหารเมื่อกลางดึก สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมาริมถนนราชพฤกษ์จังหวัดนนทบุรี
ที่มีคนร้ายเนี่ยขับรถไปจอดแล้วก็รถของผู้เสียหายเขาจอดอยู่
ลากแฟนสาวของเขาออกมาจากรถแล้วก็กระหน่ำยิงใส่รถ
ฝ่ายชายที่เขาขับรถอยู่เนี่ยเสียชีวิตนะคะคือยิงเข้าไปในรถ
ลากเขาลงมาข้างรถแล้วก็กระหน่ำยิงซ้ำอีกค่ะ
เขานอนเสียชีวิตอยู่ที่ข้างรถน่ะก็คือเขาไปรับแฟนสาว
แล้วกลุ่มคนร้ายคนนี้ก็ตามไปก่อเหตุยิงกันนะคะแล้วดูสภาพรถเนี่ยนะคะ
คือจากเหตุการณ์นี้มันก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นว่ามีรถคันไหนคันไหนมาบ้าง
ตำรวจก็เลยขออนุมัติศาลออกหมายจับกลุ่มผู้ก่อเหตุสาม
ห้าคนห้าคนจับได้แล้วสามเหลือสองคนที่ยังจับตัวไม่ได้
เพราะว่าตามภาพแรกเนี่ยเห็นสามคนก่อนสามคนที่ขับรถไปแล้วก็ลงมาจากรถแล้วก็ไปทำร้ายร่างกายแล้วก็ยิง
แต่ว่าอีกสองคนเนี่ยเขามากับรถอีกคันหนึ่ง
นี่นะคะคนที่ถูกยิงคือนายพัทรชัยทัศน์เทียมหรือในเปอร์อายุสามสิบเอ็ดปี
ถูกยิงตอนไปรับแฟนสาวที่หน้าร้านอาหารนะคะแล้วผู้ต้องหาคือห้าคนนี้นะคะ
ตำรวจขออนุมัติศาลจังหวัดนทบุรีออกหมายจับห้าคน
นายเทิดธรรมศรีประทุมหรือนายเบ้นในหนึ่งบัวแดงหรือบังจ๋า
นายชมภาปริยกูลหรือในสอนนายชาตรีปรีเปรมหรือในเอ็มอายุยี่สิบห้าปี
และนายสุริยะหรือยาหรือในกิ๊กอายุยี่สิบเจ็ดปีห้าคนนี้ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
และข้อหาความผิดตามอาวุธปืนนะคะ จับได้แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยคือสองคน
คือในเบ้นกับในจ๋า แล้วก็นำตัวในเบ้น มือยิงเนี่ยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ส่วนคันที่สองเป็นรถคุ้มกันมาอีกคันนึงในจ๋าเป็นคนขับในเอ็มนั่งข้าง
นี่ค่ะมากันสองคันแบบนี้นะคะคือพอนายเปอร์ผู้ตายเนี่ย ขับรถไปจอด ในเบนซ์ ก็ลงจากรถไปเปิดประตูคนนั่งคู่
ของในเปอร์ผู้ตายเนี่ยค่ะลงมาก่อน แล้วก็กระหน่ำยิงเข้าไปในรถหกนัด
โดยที่ในเปอร์นั่งอยู่ในรถเนี่ยไม่ทันได้พูดอะไรสักคำเลย
โดนคนร้ายกระหน่ำยิงเข้าไปหกนัด
กิ๊กเดินอ้อมมาฝั่งคนขับในสอนเดินตามมายืนคุ้มกัน
แล้วก็ร่วมกันก่อเหตุก่อเหตุเสร็จขับรถหลบหนีไป
ตำรวจก็ตามจับนะคะ ระหว่างทำแผนค่ะ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ก็มีเพื่อนของผู้ตาย มากันเป็นร้อยคน
ตะโกนด่าตะโกนสาบแช่งเนี่ยนะคะ
ส่วนผู้ต้องหาที่เหลือในกิ๊กในเอ็มในสอนอยู่ระหว่างติดตามตัวค่ะ
ทีนี้ค่ะตำรวจบอกว่ามันต้องขยายผลเพิ่มค่ะ
เพราะว่าแฟนสาวของผู้เสียชีวิตบอกว่า
ก่อนหน้านี้ก่อนหน้าที่ในเปอร์แฟนนุ่มจะถูกยิงอะ
เคยไปมีเรื่องกับคนในพื้นที่
ครั้งหนึ่งก็เคยมีเรื่องกันก่อนในที่เที่ยว
อีกครั้งหนึ่งคือไปเจอกันในห้างแล้วก็จำได้
ครั้งแรกเนี่ยตัวผู้ตายถูกทำร้ายร่างกาย
ครั้งที่สองผู้ตายจำหน้าได้ว่าคนนี้ทำร้ายเรานี่ไปต่อยเขาก่อน
แล้วคนที่เคยมีเรื่องกับผู้ตายเนี่ย
เป็นลูกชายของซ้อเออันนี้คือภาพที่มีการต่อยกันในห้างสรรพสินค้านะคะ นี่ค่ะ ครับ
อันนี้คือแฟนสาวของผู้ตายบอกว่าตัวผู้ตายไปต่อยก่อน
เพราะว่าจำได้ว่าคนนี้เคยไปหาเรื่องเคยไปทะเลาะกับเขา
แล้วคนที่ไปทะเลาะกันเนี่ยเป็นลูกชายของนางสุนทรีโลหะพืชหรือซ่อเอ

คือตำรวจก็เชิญตัวไปคุยแล้วไปสอบถาม
สุนทรีบอกว่าไม่รู้เรื่องรู้ราวกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะ
แต่ยอมรับว่าลูกชายเคยมีเรื่องกับในเปอร์ผู้ตายจริง
แล้วก็รู้จักกับกลุ่มมือยิงแต่เพิ่งรู้จักเมื่อไม่กี่ปี
แล้วก็บอกว่าให้มอบตัวกันซะเถอะ
ซ่อเอยืนยันว่าตัวเองไม่เกี่ยว
ชนวนเหตุที่ทำให้ตัวในเปอร์ผู้ตายทะเลาะกับลูกชายของซ้อเอ
มีคลิปเหตุการณ์ตอนที่ทะเลาะกันที่ให้คุณผู้ชมได้ดูไป
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในห้างคลิปนี้ล่ะค่ะ
คือคลิปนี้ไปเจอกันโดยบังเอิญตอนที่อยู่บนบันไดเลื่อน
ทะเลาะกันในห้างก็เพราะว่าก่อนหน้านี้เขามีเรื่องกันมาก่อน
แล้วไปบังเอิญเจอกันในห้างก็เลยเหมือนเอาคืนกัน
แต่เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้วปลายปีที่แล้วแล้วอะค่ะ
คือก่อนก่อนจะเจอกันในห้างเนี่ยมันมีวันหนึ่งที่พวกผู้ต้องหาเนี่ยฮะบังจงบังจ๋าอะไรพวกเนี้ย
เขาไปเลี้ยงวันเกิดในร้านเหล้าแห่งหนึ่ง

แล้วผู้ตายก็ไปกับเพื่อนแล้วผู้ตายเหมือนกับกลุ่มผู้ตายกับกลุ่มของผู้ต้องหา
เขม่นกันแล้วผู้ตายเนี่ยไปถูกรุมกระทืบอยู่ที่ร้าน
ใช่ค่ะแล้วพอมาเจอกันอีกทีเขาจำได้ไงว่าคนนี้นี่ที่เคยทำร้ายเขา
เขาจำได้ว่าลูกชายอายุสิบเก้าของซ้อเอเนี่ยคือหนึ่งในกลุ่มพวกนั้น

พอมาเจอที่ห้างวันนั้นลูกชายซ้อเอมาคนเดียว

ผู้ตายก็มาคนเดียวแต่ก็เนี่ยไปทำร้ายเขาตามภาพในกล้องวงจรปิดที่ห้างใช่ไหม

แล้วก็ตัดมาก็คือคืนสิบสองมีนาคม นายธนพัฒน์นายภัทรชัยมาถูกยิงตาย

แล้วมันมีเหมือนรถ สีขาวรถเก๋ง รถหรูคล้ายๆกับรถที่อยู่ที่บ้านซ้อเอ ครับ
เป็นรถของลูกชายซ้อเอ คนก็เลยคิดว่าใช้ลูกน้องมายิงนายพัทรชัยเพื่อเอาคืนหรือเปล่า
รถคันนี้นะคะ แต่ซ้อเอกับลูกชายเขาไปให้ปากคำกับตำรวจแล้ว
เขาบอกว่าเขาไม่เกี่ยวข้อง เขาบอกว่าเขาไม่เกี่ยว
แต่ว่าทีนี้ค่ะคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐนักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านของมือยิงอะค่ะที่ยังจับตัวไม่ได้อะในกิ๊กอะค่ะ
วันนี้ชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคหนึ่งนำกำลังไปเกือบสิบนายนะคะไปเข้าค้นบ้านในกิ๊ก
ในซอยพิบูลสงครามหนึ่งแยกสี่ตำบลสวนใหญ่อำเภอเมืองนนทบุรี
ไม่เจอตัวในกิ๊ก เจอในแจ็คเป็นพี่ชายคนละพ่อในแจ็คบอกว่าบ้านนี้อยู่กันหกคนคือตัวในแจ็คเอง
แล้วก็ในเต๋า ในกิ๊กก็อยู่ด้วยจริงแล้วในกิ๊กอยู่บ้านหลังนี้แหละ แล้วก็มีแฟนสาวของในกิ๊ก ในกิ๊กมีลูกนะคะ อืม ครับ
ลูกของในกิ๊กสองคนก็อยู่ที่นี่พ่อแม่เสียชีวิตหมดแล้วตั้งแต่เกิดเหตุเมื่อสิบสองมีนาคม ในแจ๊กบอกว่า ยังไม่เจอใครเลย
เพราะว่าตัวเองก็ทำงานบ่าย เลิกดึก เวลาไม่เหมือนคนอื่นเขากลับมาก็เลยไม่เจอใคร ไม่รู้ด้วยซ้ำ ว่าน้องชายไปก่อเหตุยิงคนอื่นจนเสียชีวิต ครับ
ในแจ๊คก็นำเจ้าหน้าที่ตรวจค้นทุกห้องเลยค่ะนี่ค่ะ เริ่มต้นที่ห้องของในเต๋า ในเต๋าเนี่ย พ่อแม่เดียวกันกับในกิ๊กเลยนะคะ ไปเจอกล่องใส่ปืนสี่กล่อง ครับ อืม
เซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดหนึ่งเครื่อง โทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง เอกสารรถยนต์ วิทยุสื่อสาร กระสุนเก้ามมหนึ่งนัด ซองกระสุนปืนหนึ่งซอง โอ้โห

ส่วนห้องของในกิ๊กที่ยังหลบหนีอยู่เนี่ยนะคะ เจอกระสุนปืนจุดสามแปดสามนัดนี่ ทั้งหมดถือเป็นของกลางนะคะ
ตำรวจก็นำไปตรวจสอบที่ตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีค่ะเดี๋ยวฟังเสียงพี่ชายในกิ๊กหน่อยค่ะในแจ็คที่พาตรวจค้นในบ้านนะคะ

ตอนค้น ตำรวจไม่ เอาอะไรมานอกเหนือจากไอ้นี่นะ ดูตลอดครับ
แจ็คในฐานะที่เป็นคนดูแลบ้านนะที่จะนำตรวจค้นครั้งนี้นะ
ตำรวจไม่ได้บังคับนะ บังคับไหม ครับ

ไม่เสียหาย อ่าเราเป็นพยานนะ ครับ ครับ
ทีมข่าวก็ไปคุยกับเพื่อนบ้านของในกิ๊กนะคะ
เขาก็บอกว่าจริงแล้วครอบครัวนี้ก็นิสัยดีนะ
ชอบช่วยเหลือคนอื่นก็เป็นที่รักของเพื่อนบ้าน
ก่อนหน้านี้เปิดเป็นร้านเหมือนกับซักอบรีดเสื้อผ้าค่ะ
มีคนมาซักบ่อยในกิ๊กก็เป็นคนที่ชอบดูมวย
นิสัยเงียบไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวอะไรกับใครอันนี้เพื่อนบ้านบอกนะคะ
ไม่มีนะ แถวนี้ก็ไม่มีเกเรอะไร
แต่ว่าคือมีสามีเมียแล้ว มีเมียแล้ว
ยังไงมายังไง
ก็พฤติกรรมที่เพื่อนบ้านเห็นก็ส่วนหนึ่งใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าปากคำของผู้ต้องหาที่จับได้แล้วเนี่ย
ชื่อในเบ้นเนี่ยเขาบอกว่าผมกับกิ๊กนี่แหละยิงกันสองคนใช่ค่ะ
คนละฝั่งประตูแต่ในกิ๊กนี่ยังจับไม่ได้
คุณศักดิ์สิทธิ์ไปที่วัดเชิงกระบือค่ะญาติสวดศพของผู้เสียชีวิตเป็นคืนสุดท้ายแล้วนะคะ
เพื่อนเพื่อนญาติญาติบอกว่า หลายคนถูกลอตเตอรี่ อ๋อเหรอฮะ
เลขฝาโลงค่ะครับแปดสี่หกอืม
หนึ่งในคนที่ซื้อก็คือพ่อของแฟนสาวผู้ตายค่ะครับ
บอกว่าซื้อมาสองใบเพราะว่าวันที่นำศพใส่โลงเนี่ยถ่ายเลขเอาไว้ครับ
แล้วก็มาบอกต่อยาดกับเพื่อน
หลายคนก็เลยได้รับโชคกันไปนะคะอันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งอะนะคะ
เลขฝาโลงแปดสี่หกแต่ว่ารางวัลที่หนึ่งเนี่ยเขาลงท้ายด้วยสี่หก อ่า อืม
พ่อของแฟนสาวผู้ตายบอกว่าเรื่องแปลกยังไม่หมดเท่านี้นะคะ
คืนที่สองญาติบอกว่าเหมือนกับถูกผีเข้า
จู่จู่หน้าผากบวมปูดขึ้นมาเลือดออกจากปากอืม
ทุกคนก็ตกใจรีบพาไปส่งโรงพยาบาล
พอไปถึงคุณหมอบอกว่าก็ไม่เป็นอะไรนี่ครับ
ก็ปกติดีทุกอย่างทุกคนก็เลยอึ้งว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็กลับกันมาที่งานศพพอกลับมางานศพปุ๊บมีอาการเหมือนเดิมอีก
เหมือนผีเข้าลุกขึ้นชี้หน้าคนนู้นคนนี้แล้วก็บอกแบบ
ติดเงินอยู่เท่านั้นเท่านี้เอาไปคืนแม่ด้วยอะไรแบบนี้
ทุกคนก็เลยตกใจว่าเอ๊ะผู้เสียชีวิตมาสิงร่างหรือเปล่า
ส่วนอีกเหตุการณ์นะคะเพื่อนสนิท ของผู้ตายมาเล่าให้ฟัง
จู่สัญญาณรถดังขึ้นเหมือนสัญญาณกันขโมยอะค่ะไม่ได้มีใครไปโดนรถเลย
พอกินเสร็จกลับไปขึ้นรถมีรอยเท้าคนเหมือนกับขึ้นไปเหยียบบนรถ
และในรถคือเป็นเท้าชัดเลยเพื่อนบอกว่าจำได้ คือรอยเท้าของผู้ตายแน่อืม
แล้วก็ล่าสุด เมื่อคืนก่อน รถของผู้ตายจอดอยู่หลังสภบางศรีเมืองอะค่ะตอนกลางดึกก็เป็นรถของกลางอะนะ ที่ถูกยิงอะนะคะ
อยู่ดีดีไฟหน้ารถ ไฟในรถเปิดขึ้นมาเฉยเลยไม่มีสาเหตุอืม
ตำรวจเองบอกเลยว่าอุ้ยตกใจมากไม่กล้าเข้าไปใกล้อันนี้พ่อของแฟนสาวผู้เสียชีวิตเป็นคนให้ข้อมูลนะคะเรื่องราวแปลกๆที่คนใกล้ชิดกับผู้ตายเขาเจอมา
ปวดมากเลยปวดหัวปวดศีรษะแล้วก็เหมือนกับหัวเขาจะโนนจะโนนขึ้นแล้วก็จะมีโนนขึ้นตรงนั้นมาเก็บปวดเจ็บลำตัวลำคอ คล้ายๆแล้วก็มีเลือดออกจากที่ปากด้วย นะครับปากนี้ก็ตกใจก็รีบไปส่งโรงพยาบาลนะครับร่วม ก็ขึ้นรถพอถึงโรงพยาบาลก็มีเหตุการณ์ปกติธรรมดาหมอก็ไม่มีอะไรก็ให้กลับมาเหมือนเดิม
สอบถามก่อนหวยออก มันก็ถูกก็ถูกด้วย อืมส่วนความคืบหน้าทางคดีก็ต้องตามจับผู้ต้องหาที่เหลือให้ได้